แรกของแต่ละวันที่เกิดขึ้นและทำให้เรารู้สึกสดชื่นเบิกบาน
ก็คือแสงพระอาทิตย์ที่โผล่พ้นเหนือขอบฟ้า
หลายคนที่อยู่ตามธรรมชาติใช่ไหมคะมองไปเห็นพระอาทิตย์ขึ้นนี่มันเป็นภาพที่สวยงามจริง
วันนี้ก็เลยอยากจะพาคุณผู้ชมไปชมวิวกันหน่อยค่ะ
วิวที่นี่นะพูดได้เลยว่าโอ้โหประเมินมูลค่าความประทับใจไม่ได้เลยล่ะค่ะ

หินสามวานที่มีวานสามตัว
ถูกต้องแล้วแม้อาจจะดูเหมือนแต่มันก็ไม่ใช่
เพราะว่ามันคือหินสามวานเหมือนวานสามตัวพ่อแม่ลูกค่ะ
ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตยอดนิยมแล้วก็กำลังโด่งดังเลยนะคะ
ของพื้นที่หมู่แปดตำบลโคกกล่องอำเภอเมืองบึงกาลจังหวัดบึงกาล
นักท่องเที่ยวก็เริ่มไปท่องเที่ยวกันนะฮะไปหามุมถ่ายรูปสวยกัน
เรียกได้ว่าใครที่ชื่นชอบกับการไปดื่มดำแสงแรกในยามเช้าเนี่ยไม่ควรพลาดจริง
เนื่องจากว่าหินสามวานแห่งนี้นะคะตั้งอยู่บนผาสูง
พอขึ้นไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องเตรียมอกเตรียมใจแล้วก็ระมัดระวังตัวเองให้ดีด้วย
เพราะว่าเนี่ยค่ะมันก็ค่อนข้างเป็นพื้นที่โล่งนะคะยืนให้มั่น
แล้วก็สูดอากาศหายใจให้ลึกเอาออกซิเจนเข้าปอดให้เต็มที่
แล้วก็ชมความสวยงามแบบสุดลูกหูลูกตาเลย
คุณอยู่บนที่สูงคุณมองลงไปคุณเห็นหมดล่ะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ภูเขาเห็นแม่น้ำโขงด้วย
แล้วก็เห็นไกลไปจนถึงฝั่งสปลาวเลยนะคะ
เนี่ยลองจินตนาการว่าเราไปยืนอยู่ตรงนั้น

งานนี้นักท่องเที่ยวที่เขาไปเที่ยวก็เลยถ่ายภาพ
โพสต์กันในโลกโซเชียลกันแบบจุใจ

เป็นอีกจุดหนึ่งนอกเหนือจากหินสามวาน
เอาเป็นว่าถ้าใครไปแล้ว
เอาเป็นว่าใครไปแล้วเนี่ยนะคะก็ต้องระมัดระวังตัวเอง
ดูแลสุขภาพเว้นระยะห่างล้างมือกันด้วย
แล้วก็อย่าไปทิ้งขยงขยะอะไรทำให้เสียทัศนียภาพนะคะ

ภาพสวยกลับมาก็คงเป็นที่ประทับอกประทับใจสำหรับใครที่ได้ไปท่องเที่ยวนะคะ